ส่วนพฤติกรรมการก่อเหตุของคนร้ายทั้งหมดโดยเฉพาะเสี่ยอ้วนเนี่ยนะคะค่อนข้างอุกอาจนะคะ
ทำให้มีการแชร์คลิปหนึ่งออกมานะคะในโลกโซเชียลในขณะนี้
โดยอ้างว่าคลิปนี้เป็นพฤติกรรมอาจจะเป็นพฤติกรรมของเสี่ยอ้วน
ที่ไปรุมทำร้ายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยใช้ค้อนทุบ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวแหล่งท่องเที่ยวที่หาดป่าตองในจังหวัดภูเก็ต
หลังคลิปนี้กระจายออกมาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของเสี่ยอ้วน
รวมถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ
ฐานต่อไปแล้วตัดต่อการของเจ้าทักการท่านเสียอ้วนทั้งหวัดฐานจะมีความสงสัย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

ในโพสต์เนี่ยระบุข้อความไว้แบบนี้ค่ะว่า
สังเกตชายเสื้อดำร่างทวมถือค้อนไล่ตีชายชาวต่างชาติ
โดยมีลูกสมุนตามไล่ขยี้กันเป็นฝูง
ช็อตสุดท้ายนายอ้วนโผล่เข้ามาแล้วก็หวดด้วยค้อน
ฝรั่งร่วงคามือก่อนจะรีบเดินหนีไป
นี่นะในภาพจะวงกลมให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดเจนด้วย
เหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยในอ้วนนะคะใช้เงินหลักครึ่งล้านไกล่เกลี่ย
อย่างไรก็ตามพฤติกรรมที่ก่อขึ้นเรื่อย
กลายเป็นบารมีขึ้นชั้นเป็นขาใหญ่แห่งหาดป่าตอง
จากฉายาอ้วนห้องน้ำเปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนมาเป็นอ้วนขุนค้อนและอ้วนบางลา
อ้วนห้องน้ำนี่มาจากอาชีพแรกของเสียอ้วนเลยนะ
เสียอ้วนเป็นพนักงานนวดในห้องน้ำ
แล้วเก็บเงินเก็บทองทีนี้ก็เป็นคนมีสัมประธาน

ทีนี้พอรวยขึ้นมาก็เลยกลายเป็นเจ้าของสถานบันเทิง
ก็กลายเป็นผู้มีอิทธิพลของหาดป่าตอง
ฉายาว่าอ้วนห้องน้ำ
และจากคลิปนี้ที่ออกมาคาดว่าน่าจะเป็นฉายาต่อมาคืออ้วนขุนค้อน

รวมถึงอ้วนบางลาด้วยนะคะ
แต่ก็ต้องหนีเงื้อมือของกฎหมายอย่างหัวซุกหัวซู
ตอนนี้นะใช่หาไม่เจอนะคะ
ในภาพจะเห็นนะคะว่าชายสวมเสื้อสีดำเนี่ย
เดินถืออาวุธท่ามกลางนักท่องเที่ยวที่พลุกพล่านโดยไม่เกรงกลัวเลยเลยค่ะ
ขณะเกิดเหตุนักท่องเที่ยวชายชาวต่างชาติต่างตกใจ
แล้วก็แตกตื่นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล
ก็มีผู้ไปเข้าชมกว่า สี่หมื่น ครั้ง
แล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมของชายเสื้อสีดำ
ที่อ้างว่าอาจจะเป็นเสียอ้วน
รวมถึงตำหนิการทำงานของตำรวจอีกด้วยล่ะค่ะ
ในคลิปเราก็เห็นแต่รูปร่างนะ

ค่ะ ใบหน้านี่ไม่ค่อยชัดใช่
อาจจะมี เขาเรียกว่าวีรกรรมอาจจะมีฉายามากกว่านี้ก็ได้
ก็ต้องรอการติดตามจับกลุ่มกันต่อไปนะครับ